คลิปมันเห็นชัดเจนคุณผู้ชมไปดูคลิปเลยครับ
โอ้โห เหมือนกับมันนั่งลงไปยองแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ไปเลย

จ้องอยู่นานหันซ้ายหันขวามีคนเห็นไหม

ก้มปุ๊บถ่ายปั๊บไปเลยครับคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนี้ก็ถ่ายภาพไปเรียบร้อย
แล้วพอน้องผู้หญิงรู้สึกตัวทำเป็นก้มหยิบของ

นะก็ใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละฮะนะฮะ
แน่นอนนะครับนักเรียนหญิงคนนี้เขากำลังเลือกของอยู่ครับ
แล้วผู้ชายใส่เสื้อกั๊กสีส้มคล้ายกับวินมอเตอร์ไซค์เดินเข้าไป

แต่พอน้องเขาขยับตัวไปขยับตัวมา
แล้วก็เดินไปไปจ่ายเงินสัก
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นกล้องของในร้านสะดวก

ชายคนนี้ก็เอาหยิบของไปแล้วก็เดินไปจ่ายเงินแล้วก็ออกไปเลยครับ
เหตุการณ์นี้ผู้โพสต์ไม่ได้บอกอะไรมากว่าเป็นที่ไหนอย่างไร
แต่คาดว่าเป็นร้านสะดวกซื้อใกล้กับโรงเรียน
เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนเดินเข้าออกไปซื้อของในร้าน
เจ้าของคลิปก็ไปแชร์แล้วก็เตือนภัยนักเรียน
ผู้หญิงเวลาไปไหนก็ระวังมองซ้ายมองขวาหน่อยนะฮะภัยอยู่รอบตัวจริงๆครับ